ทึกกันไปเลยครับมีคนเดินอยู่เต็มห้างข้างล่างเนี่ยที่โถงข้างล่างเนี่ยนะ
มีงานแถลงข่าวงานวิ่งอยู่งานหนึ่งสื่อมวลชนเต็มไปหมด
แล้วก็มีดาราสาวยายาอุรัสยาก็กำลังจะเดินทางลงไปร่วมงานที่บริเวณชั้นหนึ่ง
แต่ภาพที่มันเห็นมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งร่วงลงไปคุณผู้ชม
ที่บริเวณเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าเป็นจากชั้นสาม
ร่วงลงไปที่บริเวณชั้นล่างซึ่งกำลังมีการจัดงานแถลงข่าวอยู่พอดี

ก็มีการเอาเต็นต์เอาผ้าใบเอาอะไรมาล้อมเอาไว้

ใช่ค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการจัดการอย่างรวดเร็ว
แล้วก็รับมือกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
แล้วก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตำรวจ

เวลามันเกิดประมาณสัก สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ

ก็ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งของห้างนี้
มันมีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวสื่อมวลชน

เพราะว่าด้านล่างมีงานแถลงข่าวอยู่

จังหวะนั้นเนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวของเราคนหนึ่ง
คือคุณพิชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรธ

เห็นคาตาว่ามีร่างของผู้ชายคนหนึ่ง

นะฮะเบื้องต้นรายงานมาตอนแรก

แต่ว่าล่าสุดนั้นเหมือนจะเป็นที่ชั้น๓

คุณพิชชี่บอกว่าเสี้ยววินาทีคุณผู้ชม
หันไปเห็นร่างของผู้ชายตกลงมากระแทกพื้น

ตำรวจมาเอาผ้าเอาเต็นต์มากางมาขึง
เพื่อไม่ให้เห็นภาพที่มันไม่ค่อยน่าดูเท่า

ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นเยาวชนนะอายุประมาณสัก

จากที่บริเวณชั้นสามจากบันไดเลื่อน

ตัวของร่างของผู้ชายคนนี้เยาวชนเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว

มีดาราสาวคนหนึ่งคือคุณยาย่า

คนติดตามยืนคุยกับคุณแม่ที่

กำลังจะเดินลงบันไดเลื่อนไปร่วมงานแถลงข่าวที่

แล้วเห็นพอดีว่ามีร่างของผู้ชายคนนี้
ร่วงลงไปคาตา ตกใจร้องไห้

คือไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้
ขณะที่จะไปร่วมงานในห้างดังขนาดนี้
ก็เลยแบบหลายคนก็ตกอกตกใจ
งานก็ ไม่ได้แถลงข่าวแล้วว่า

ประชาชนก็วุ่นวายเจ้าที่ก็วุ่นวายแบบนี้
เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นสดสดร้อน
เดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้าอัปเดตให้ได้ชมกันด้วยนะ

คุณพิชชี่วรรณฑรผู้ประกาศข่าวกีฬาของเรา

แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินทั้งเสียงแล้วก็ได้เห็นภาพด้วย

คุณพิชชี่รายงานมาผ่านทางโทรศัพท์นะคะ

สวัสดีค่ะคุณรัชพรคุณทัศนัยค่ะ

เห็นบอกว่าคุณพิชชี่เห็นจังหวะนั้น
ร่างของผู้ชายคนนี้ร่วงลงมาเลยเล่าเหตุการณ์

เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
กำลังมีงานแถลงข่าวงานวิ่งอยู่ครับ
มีเสียงตึ๊กตากเล็กน้อย

สายตาทุกคนก็เลยหันไปจับจ้องที่เดียวกัน

เห็นเป็นร่างผู้ชายใส่เสื้อสีดำ

ก็คือพอหลังจากตกลงมาที่พื้นปุ๊บ

ทั้งเจ้าหน้าที่หลายคนก็วิ่งกรูกันเข้าไป

ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
ก็มีเต็นต์มีผ้ามา
คลุมร่างของผู้บาดเจ็บเอาไว้

เหมือนมีเจ้าหน้าที่ที่มา
รักษาพยาบาลเบื้องต้นอยู่ด้านใน

รักษาพยาบาลเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ของห้าง

แล้วก็ประชาชนที่ยืนเกาะอยู่ที่ระเบียง

แล้วก็มีน้องยายาที่จะมาร่วมงานแถลงข่าว
แต่พอเกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เคลียร์

ก็คือไม่ให้ใครมายืนอยู่ตรงระเบียงเลย

ว่าหลายสื่อเองก็ไม่ตรงกันนะ

พิชชี่ตามมาที่โรงพยาบาลตำรวจด้วย
แล้วก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ที่เป็นคนพาน้องจะ
สอบนะคะ คือมีการสอบวันพรุ่งนี้ แล้วก็มาจากต่างจังหวัดเพิ่งจะมาถึงวันนี้ตอนเที่ยง แล้วก็พาน้องๆมาประมาณ ยี่สิบสอง คนมารับประทานอาหารที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ให้น้องๆเดินเล่นก่อน แล้วก็จะนัดรวมพลกันที่ชั้น สาม จากที่อาจารย์เล่านะคะ
อาจารย์บอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าน้องเล่นกันอยู่ที่ชั้นสามมีเพื่อนคนหนึ่งเข้าไปซื้อของในห้างยูนิโคลออกมาเล่าให้ฟังบอกว่าเหมือนน้องเล่นพิสดารกันมีการไปนั่งบนบันไดเลื่อนแล้วก็เกิดพลัดตกลงมาค่ะ
จากชั้นสาม อ๋อ อันนี้คือจาก คำบอกเล่าใช่ค่ะจากคำบอกเล่าของอาจารย์นะคะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณพิชชี่อยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ

แล้วตอนนั้นมีเพื่อนหรือว่ามีอาจารย์หรือว่ามีกลุ่มคนไหนที่มากับน้องเนี่ยวิ่งลงมาด้วยด้วยไหมคะ
คือนะตอนนั้นมันฉุกระหุกแล้วมันรวดเร็วมากคือไม่แน่ใจว่าคนที่วิ่งกรูเข้าไปหาน้องนะตอนนั้นมีใครบ้าง
เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่อยู่ตรงนั้นมีทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยมีอะไรด้วยหลายอย่างมาก
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนไหนเป็นเป็นเป็นเพื่อนของของผู้บาดเจ็บหรือว่าคนไหนเป็นอาจารย์ ครับ แล้วตอนนี้ค่ะ โดย
โดยสรุปแล้วเนี่ยร่างของผู้ชายที่ตกลงมานี่คือเป็นเยาวชนชายอายุสิบสองปีที่มาสอบกับโรงเรียนที่พามาถูกต้องไหมฮะ

แล้วตอนนี้คุณพิชชี่บอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาล

พอจะพอจะเห็นอาการหรือว่าสภาพเบื้องต้นบ้างไหมคะ

คือเท่าที่คุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ยังไม่สามารถบอกอะไรได้
เพราะอาจารย์เองก็บอกว่าถูกเจ้าหน้าที่กันไว้เหมือนกัน

แต่จากที่สอบถามร้อยเวรล่าสุด

แต่ก็คือยังไม่สามารถอัปเดตเบื้องต้นได้ว่า

เพราะว่าตอนนี้น้องยังอยู่ในห้องฉุกเฉินอยู่ค่ะ

ไม่ได้มีใครทำให้ตกลงมาถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะจากคำบอกเล่าของอาจารย์ของน้องนะคะ
ครับตอนนี้น้องอยู่ในมือของคุณหมอเรียบร้อย

คือเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการกันพื้นที่ประมาณครึ่งชั่วโมง
คือในครึ่งชั่วโมงนี้เป็นการรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้น
แล้วภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนั้นก็มี
เหมือนเป็นรถมีรถเข็นมีอะไรมา
เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดค่ะ

พอเคลื่อนผู้บาดเจ็บออกมาก็ทำความสะอาด
แล้วก็เปิดพื้นที่ให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวใช้งานตามปกติเลยค่ะ ก็คือจัดการกันค่อนข้างจะเร็วทีเดียว นะฮะ อะได้ครับ ค่ะอืม อืม ขอบคุณคุณพิชชี่วรันธรด้วยนะคะผู้ประกาศข่าวกีฬาของเรา ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็เจอจากรายงานที่เราทราบเบื้องต้นที่คุณพีชชี่ได้คุยกับอาจารย์
ที่พาน้องมาคือพาน้องมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คนจากต่างจังหวัดเพื่อสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ในวันพรุ่งนี้

ปรากฏว่าอันนี้ข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์นะคะ
น้องเล่นกันอาจจะเล่นพิเรน
ไปนั่งบนราวขอบบันไดเลื่อน
แล้วพลัดตกลงมาเบื้องต้น
ที่อาจารย์บอกก็คือว่าร้อยเวรก็แจ้งบอกว่าน้องก็ยังดูโอเคนะ
คือหมายถึงว่ายังดูมีสติดีอยู่
ตอนนี้ถึงมือหมอแล้วอยู่ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจ
ครับความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับ
ยังไงก็ย้ำเตือนนะต้องระวังด้วยนะใช่
ถ้าเกิดว่ามีเด็กเยาวชนไปด้วยก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตานะครับ